มาดูเรื่องของการไปซื้อกางเกงในกันหน่อย
นี่ดิฉันกำลังจะติดต่อร้าน ขอซื้อที่ร้านนี้อยู่

คือกางเกงในหรือชุดชั้นในอะไรพวกนี้เวลาจะไปซื้อเขาก็ไม่ให้ลอง
แต่เรื่องนี้มันโดนใจผู้บริโภค
เพราะผู้บริโภคบอกว่าอยากซื้อเวลาซื้อเราก็อยากลอง
มันจะเข้าส่วนเว้าส่วนโค้งเข้ารูปเข้าทรงไหม
เพราะบางแบรนด์ของเกงในมันก็อาจจะไซส์แปลกใหญ่ไม่กระชับ

แต่มีคลิปหนึ่งถูกปล่อยออกมาในโลกโซเชียลตอนนี้
คนดูเยอะเลยหลายแสนคนแล้วนะครับ
เป็นคลิปที่คุณป้าคนหนึ่งเขาไปซื้อกางเกงใน
แล้วเขาเอากางเกงในมาลองเลย

ดูคลิปนี้ได้เดี๋ยวมาอธิบายกันนะครับ

กางเกงในลองไม่ได้นะจ๊ะป้า

เอ้ากางเกงในมันลองไม่ได้

อ้าวแล้วร้องได้ยังไงอะ

แกจะรู้ตัวไหมเนี่ยว่ากางเกงในมันลองไม่ได้

โอ้ยตายตายตายตายตาย
ตายตาย ตายแล้วตายตายตายตายตายตาย

ไม่ทีแรกตกใจนึกว่าคุณป้าเขาโป๊ะหรือเปล่า
จริงเขาใส่กางเกงแต่ว่ามันเป็นสีแบบกลืนกับผิวมากคุณสืบสกุล
แต่ถ้าโป๊ไปเลยมันรองไม่ได้
เดี๋ยวอะไรขงค้นอะไรมันจะหล่นนะ
คลิปนี้เจ้าของร้านขายกางเกงในนำมาโพสต์
ระบุข้อความว่าผมละเพลียจริง
เพลียใจจริงเกงในมาลองไม่ได้ครับคุณป้า
ลองกกนเสร็จส่องกระจกอีกใต้ตาย

ที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ภายหลังคลิปนี้ถูกแพร่กระจายออกไป

บางคนก็ขำบางคนก็รู้สึกโดนใจเออวันหลังฉันก็อยากลองบ้างอะมันจะ ได้รู้ว่าเข้ารูปเข้าทรงไหมนะครับซึ่งภายหลังเจ้าของร้านเขาก็ชี้แจงเพิ่มเติมออกมาในโพสต์นะบอกว่าจริงๆแล้วที่ร้านให้ลองได้ ค่ะ
ไม่ได้ห้ามนะแต่มีข้อแม้ว่าอย่างหนึ่งคือ
ห้ามทำเส้นขนตกหล่นในสินค้า
ถ้าพบเศษขนต้องถูกบังคับให้ซื้อไปเลยจ้า
คลิปนี้กลายเป็นคลิปสร้างรอยยิ้มบนโลกโซเชียล

เป็นคนแถวตลาดนั่นแหละเป็นคนสติไม่ค่อยสมประกอบ

บางครั้งก็ไปลองนู่นลองนี่ลองกดโทรศัพท์

แต่ป้าไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร
ขณะเดียวกันปรากฏว่าหลังคลิปถูกแชร์หลายคนเนี่ย
โอ้โหส่งข้อความเข้าไปหาที่ร้าน
จริง อยากซื้อกางเกงในจนทางร้านตอนนี้ต้องออก
ข่าวนี้ไป เออ ไปช่วยแบบให้ร้านค้าขายดิบขายดี แล้วคนทักมาเยอะมากจริงๆ
หรือว่าเป็นยุทธวิธีการขายแล้วเขามีนางแบบ

เป็นเรื่องราวที่เราเอามาให้คุณผู้ชมได้ยิ้มได้นะคะ